คุณผู้ชมครับปรากฏการณ์แห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้
ต้องยอมรับว่าตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้
ฟุตบอลไทยประสบความสำเร็จอย่างมาก
แล้วก็ได้รับกระแสคำชื่นชมอย่างถล่มทลายครับ
และมีความหวังว่าจะได้เห็นฟุตบอลไทยนั้น
ก้าวไกลไปสู่เวทีระดับโลก
ที่ถูกคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในปรากฏการณ์แห่งปีนี้ครับ
ความสำเร็จของทัพช้างศึกตั้งแต่ปี
ไทยนั้นพังงาดกลับมาคว้าแชมป์อาเซียนได้
ก็ทำให้กระแสนิยมของฟุตบอลทีมชาติไทยนั้นกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง
ปีห้าแปดนั้นทีมชาติไทยเริ่มที่จะลงเล่นฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน
แม้ว่าจะไม่ได้เป็นรายการที่อยู่ในกระแสหลักของคนไทยมาหลายปี
แต่ความสำเร็จที่สืบเนื่องมาจากปีก่อน
วกกับการรายงานข่าวและการใช้เทคโนโลยีในการถ่ายทอดสดที่สร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการของไทยรัฐทีวี
ทั้งในสนามและหน้าจอโทรทัศน์แทบแตก
แม้แชมป์จะตกเป็นของเกาหลีใต้ในช่วงอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
แต่ว่าไทยชุดนั้นสู้เต็มที่และพับสนามบุกในเกมชี้ชะตา
และสุดท้ายไทยก็พลาดแชมป์ไปท่ามกลางเสียงประทับใจของแฟนๆ
หนึ่งเดือนถัดมาทีมชาติไทยนั้นมีโปรแกรมอย่างเป็นทางการ
เป็นรายการแรกนั่นก็คือการชิงแชมป์เอเชีย
ในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกที่ราชมังคลากีฬาสถาน
เพื่อชิงตัวไปแข่งขันในรอบสุดท้ายที่กาต้า
โดยไทยนั้นอยู่ร่วมสายเดียวกัมพูชาฟิลิปปินส์เกาหลีเหนือ
ปรากฏว่าผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี

นำโดยชนะทิพย์สงกระสินธนบูลเกษารัฐธิรพัฒนชายา
นรึบอดินวิรวัตโนดมและธนาศิษย์ศรีพลา

เป็นหนึ่งในทีมอันดับสองที่ดีที่สุดเก็บได้เจ็ดคะแนน
ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายที่กาต้า
เพื่อลุ้นโคต้าเป็นหนึ่งในสามทีม
ที่จะผ่านเข้าไปเล่นในโอลิปิกเกมรอบสุดท้ายที่บราซิลจะเป็นเจ้าภาพ

ทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงเตะกับเวียดนาม

ในการแข่งขันบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในกลุ่มเอฟ
ก่อนชนะไปแบบสะใจที่ราชมังคลากีฬาสถาน
ท่ามกลางผู้ชม สี่หมื่นห้าร้อย คน หนึ่งต่อศูนย์
และบุกไปชนะไต้หวันได้ สองศูนย์
เก็บได้หกคะแนนเต็มสำหรับสองเกมแรก
ขณะที่ทีมชาติไทยในชุดซีเกมที่สิงคโปร์
ซึ่งอยู่ในช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันก็ยังร้อนแรง
งาดคว้าเหรียญทองสองสมัยติดต่อกัน

ไทยคือเจ้าอาเซียนตัวจริงในรอบสองปีที่ผ่านมา
ยิ่งไปกว่านั้นในช่วงเวลาใกล้เคียงที่ประเทศแคนาดา
ทีมชาบาแก้วทีมบอลหญิงทีมชาติไทย
ก็ได้ลงโม่แข้งในการแข่งขันบอลหญิงชิงแชมป์โลกเป็นครั้งแรก
ซึ่งนับเป็นประวัติศาสตร์ที่ต้องจารึกของวงการลูกหนังแห่งสยาม
พร้อมกับเก็บสามแต้มประวัติศาสตร์ได้ในการแข่งขันรอบสุดท้ายของบอลโลก
แบบชื่นใจแฟนบอลทั่วประเทศ
เดือนกันยายนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี
นำโดยวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญสันเสริญลิ้มวัฒนะ

แห่งเมโสโปเตเมียบุกขยี้นำก่อนสองลูก

พวกเขากลับมาตีเสมอยักษ์ใหญ่แห่งเอเชียได้ สองสอง
จากจุดโทษของธีรทรบุญมาทันและมงคลทศกรัย
ทำให้ทั่วเอเชียยกย่องและจับตามองขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยมากกว่าเดิม
เดือนตุลาคมทีมชาติไทยนั้นลงเล่นบอลโลกรอบคันเลือกเกมที่สี่กับเวียดนามที่มีดิงสเตเดียม
คราวนี้ไทยรัฐทีวีนั้นยังคงจัดเต็มส่งทีมงานชุดใหญ่พร้อมถ่ายเท่าสด
เพราะว่าเป็นแมทสำคัญหากเก็บสามแต้มได้โอกาสเข้ารอบต่อไปจะสดใส
ก่อนที่ขุนพลช้างศึกนั้นจะชนะไปขาดลอย สามศูนย์ แถมมีการต่อบอลอันมหัศจรรย์ที่กลายเป็นที่กล่าวขานไปทั่วโลกจากจังหวะการจบสกอร์ลูกที่สามที่ธีราทรบุญมาทันนั้นยิง
เข้าไป เกมเจอกับไต้หวันในบ้านในเกมต่อมาที่ราชมังคลากีฬาสถานยังคงเป็นที่สนใจของผู้คน
และเกมนี้มียอดสถิติผู้ชมถึง ห้าหมื่น คนมากที่สุดในปีนี้
และเป็นตัวเลขของยอดผู้ชมในบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียที่สูงสุดเป็นอันดับ ห้า
ก่อนที่ช้างศึกนั้นจะถล่มทีมตีน้อยไปสี่
สอง โอกาสเข้ารอบต่อไปมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นับเป็นปีทองของทีมชาติไทยชุดใหญ่
ปิดท้ายในเรื่องของทีมฟุตบอลอาเซียนพาราเกมที่คว้าเหรียญทองจากการชนะพม่า สามศูนย์
ด้านฟุตซอลหัวหนวกชิงแชมป์โลกที่ไทยเป็นเจ้าภาพก็สร้างชื่อด้วยการไปรองแชมป์โลกยิ่งใหญ่ครบถ้วน
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ของวงการลูกหนังไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่นับว่ายิ่งใหญ่
แต่จะดีกว่านี้แค่ไหนต้องติดตามความสำเร็จอันต่อยอดในปีต่อไปที่กำลังรออยู่